ที่แตกต่างกันออกไปแต่ว่าคราวนี้เนี่ย
คนที่รับสายรู้ทันค่ะว่าอีกสายที่โทรมาเนี่ย
ใจอ่อนจะมอบเงินให้กับคนที่รับสายทางนี้ค่ะ

คุณอะไรนะ อมอิ
ค่ะ คุณสมศรีนามสกุลอะไรครับ

อ่าแอะ แล้วกำลังเดินอยู่ก็ล้ม อ่าอม
อมโอไอแล้วก็อมอ้าอ้าแอกอวย
อ้างอู่อะอ้างอู่แอ๋ว่าเออเออไอ้อ้าย
อีอีอีอังไปเออ
ย ห้ามอัดโทรศัพท์ใช่ไหม ใช่ห้าม
อ่านโออาเพราะอ้าต้องไงโออาบนี้
ไออาอ๋อไออาอู้อ้ออูนอูไอโออาบ ตรงนี้นะก็คือ ไม่ต้องห่วง

เหมือนแบบกำชัยชนะอะไรประมาณนี้นะ

วันหนึ่งก็เจอเข้ากับคอร์เซนเตอร์

คือคุยไปคุยมาเนี่ยคอร์เซนเตอร์เห็นใจ
บอกเดี๋ยวจะรวบรวมนะรวบรวมเงินกับรุ่นพี่

ที่ว่าป่วยเป็นอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละค่ะเดินไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ
จนกระทั่งคอร์เซ็นเตอร์ใจอ่อนจะรวบรวมเงินมาช่วย
ทีมข่าวไปคุยกับคุณแอนนะคะ
บอกว่าปกติแก๊งคอร์เซ็นเตอร์โทรมาเป็นประจำเลย
วันนั้นเนี่ยนึกสนุกก็เลยแกล้งพูดไม่ชัด
ดูซิว่าฟังแล้วจะรู้สึกยังไงก็ไม่คิดเหมือนกันว่า
ก็เดี๋ยวเขาก็โทรอีก พี่ก็เลยลองพูดแบบว่าไหนลองพูดแบบว่าถ้าเราไม่สบายซิเขายังอยากจะหลอกเอาเงินเราอยู่ไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ พูดว่าเราเนี่ยไม่อยากให้ตัดโทรศัพท์เพราะเขาขู่ว่าเขาจะตัดโทรศัพท์ เราก็เลยเหมือนประมาณว่าไม่อยากให้ ไม่อยากให้เขาตัดโทรศัพท์เหมือนเรากลัวในสิ่งที่เขาพูดจริง ๆอะเขาอะจะรู้สึกยังไง เหมือนกับว่าเขาโดนหลอกมั่งเนี่ยแล้วเขาอะ
อินเนอร์นี่ใช่เลยนะคะ
คอร์เซ็นเตอร์ใจอ่อนจะรวบรวมเงินให้
คนก็ถามนะแล้วคุณแอนได้เงินหรือเปล่า

นะเพราะว่าคุณแอนบอกไม่ส่งเลขบัญชีไปให้หรอก

ปรากฏว่าคอร์เซนเตอร์ก็โดนหลอกกลับใจอ่อนแบบนี้แหละค่ะ
ก็กลายเป็นแก๊งคุณธรรมไปเลยนะคะ

ชายชาวเมียนมาสองคนยังมีอารมณ์ค้างอยู่